แชร์สนั่นคลิปลุงเตะก้านคอแม่ค้าขายผัดไทย
เลือดกลบปาก ปมขัดแย้งเรื่องที่จอดรถขายของ
ถามตรงๆกับจอมขวัญ สิบเก้านาฬิกาวันนี้